เรื่องราวความรักเนี่ยนะก็ไม่แพ้กันคุณ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะตั้งแต่เปิดตัวค่ะคุณ

เป็นสาวสวยรุ่นใหม่เลยน้องเบลค่ะ

แต่ว่าไม่วายนี่นะมีคนเมาส์มาว่า
หนุ่มกล้องขาทำไมติดแฟนจังเลย
ก็เขารักกันจะไม่ให้ติดกันยังไงล่ะคุณ
อยากจะรู้จริงนะคะว่านักข่าวไปถามคำถามนี้
คุณก้องเขาจะบอกว่ายังไงนะคะคุณ
กับนักร้องหมอลำน้องสาวเนี่ยนะคะเบลคณิตถาเนี่ยค่ะ
ก็ดูเหมือนจะเป็นเงาตามตัวของกันและกันตลอดเวลาเลยนะ
ชาวโซเชียลค่ะต่างพากันเมาส์เลยนะ
ว่านักร้องหนุ่มคนนี้เป็นคนติดแฟนไปซะแล้ว
งานนี้นะคะเจ้าตัวรีบปฏิเสธแบบงงนะ

ก็อยากให้มีเขาอยู่ข้างกายตลอดนี้
ค่ะ อืม

ส่วนมากก็งานก็ไม่ได้ไกลมาก
ก็เลยเจอกันบ่อยครับ

ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลเขาจะอยู่ยังไงกินยังไง
ก็ปกติของคนที่เคยได้ใกล้กัน
เข้ามาหามาเจอก็เป็นเรื่องปกติของคนที่

คุยคุยกับผู้ใหญ่ทางน้องเบล

กับครอบครัวเรานะเรามีตัวตนกับครอบครัวน้องเบลนะ

แรกที่จะไปคุยกับน้องครับผมเดินไปหาแม่นกน้อยคนแรกเลยครับ

พอเปิดมาแล้วนะก็เลยไปคุยกับคุณแม่นกน้อย

เขาเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตู

แบบนี้แหละวิถีของสุภาพบุรุษที่แท้จริงนะคะ
คุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าไปแอบทำอะไรที่ไม่ดี
คบกันแบบนี้เปิดเผยออกสื่อแบบนี้
ฝ่ายผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเขาก็ต้องสบายใจอย่างแน่นอนนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่แหละถึงแม้ว่าจะมีกระแสว่าตัวติดกันไปหรือเปล่า
แต่ก็มีอีกหนึ่งกระแสที่เขาบอกว่าเชียร์นะ
อยากจะให้คู่นี้เนี่ยแบบลงเอยกันได้จริง
เพราะว่ามาสายนักร้องกันทั้งคู่เลยนะคะ
ครั้งนี้จะไปไกลถึงขั้นเข้าสู่ประตูวิวาหรือไม่
หลายคนเขามองไปไกลถึงขนาดนั้นเลยนะ